ละครนอกเดิมผู้แสดงเป็นชายล้วนเป็นละครชาวบ้านมีการดำเนินเรื่องรวดเร็ว
เน้นตลกขบขันไม่พิถีพิถันเรื่องขนบประเพณีผู้แสดงพูดเองร้องเอง
มีลูกผู้รับและมีคนบอกบทอีกหนึ่งคน
เพลงที่ใช้มักเป็นเพลงชั้นเดียวหรือเพลงสองชั้น
คือเพลงที่มีจังหวะรวดเร็วเข้ากับการร่ายรำที่กระฉับกระเฉง
เพลงร้องมักจะมีคำว่านอกติดกับชื่อเพลงเช่นเพลงช้าปี่นอก โอ้โลมนอก ปีนตลิ่งนอก ขึ้นพลับพลานอกเป็นต้น
เรื่องที่ใช้แสดงมีมากมายแสดงได้ทุกเรื่อง
ยกเว้นสามเรื่องคืออิเหนา อุณรุตและรามเกียรติ์ ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒน